เริ่มที่ประชาธิปัตย์ค่ะ จริงๆแล้วประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐคุยกันใกล้ชิดไหมคะ
ทำไมข่าวหลังๆเริ่มมาเยอะ คือไม่ค่อยเจอกันตามเวทีก็ได้
แต่จริงๆแล้วแอบคุยไหมคะเพราะอาจารย์จักรบอกเขาก็ไลน์หากัน
แต่ไม่ได้หมายถึงอาจารย์จักรบอกนะหมายถึงว่าแล้วที่ไลน์หากันมีพลังประชารัฐไลน์หาประชาธิปัตย์กันบ้างไหมคะ
พวกผมไม่ใช่ลูกอีแอบ พวกผมก็ประชา ประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตขอดึงเข้ากรุ๊ปด้วยสิคะ
พวกผมไม่มีนอมินี อืม ท่านทำอะไรตรงไปตรงมาครับ